คุณดอม คืออย่างนี้คุณดอมนี่นะฮะควงคุณก้อยนะฮะภรรยาของเขาเนี่ยนะ ยังไงคะ
คุณก้อยศศิรักษ์เนี่ยออกงานร่วมกันในรอบหลาย ๆ ปีเลย นะครับไม่ใช่อืม
ปีแล้ว เพราะส่วนมากก็ออกอีกคนนึง อุ้ยอะไร ฮะอีนี่พูดให้ดีนะ เดี๋ยวออกอีกคนหรือออกคนเดียวไปงานคนเดียวอะไรแบบนี้ ไม่ partner ทางธุรกิจเนี่ยคะเขาทำเขาดูแล อ่าเขาเขาดูแลกัน อ๋อมี partner แต่ไม่ค่อยได้

โอเคแต่ครั้งนี้เขาออกงานด้วยกันแล้วนะครับ
นักข่าวก็เลยมีการไปสัมภาษณ์กันเลยนะฮะ
นักข่าวถามนะครับบอกว่าไปถามคุณก้อยนะภรรยาคุณดอมนะครับ
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างมาออกงานกันทั้งครอบครัวเลย

คุณก้อยก็บอกโอ้โหปีนึงเนี่ยครั้งนึงนี่ก็บ่อยแล้วนะคะ

นักข่าวถามต่อนะครับชินไหมกับการเจอสื่อ
คุณก้อยบอกว่านึกว่าแต่งงานใหม่เลยคะเนี่ย

นักข่าวบอกก่อนหน้านี้จะมีข่าวมาเนี่ยนะฮะมี

้อยบอกว่าตั้งแต่แรกตอนที่แต่งงาน
ก็ต้องบอกเลยว่าก็เป็นคนโชคดีมาก
ที่ได้แต่งงานเข้ามาในกูลเหตกูลนะครับ

จากคุณพ่อของคุณดอมในการทำธุรกิจแล้วเนี่ย
ก็มีโอกาสรู้จักสังคมธุรกิจมากขึ้นนะฮะ

เพราะฉะนั้นเรื่องที่เตียงหัก

เราได้มีการอธิบายให้คุณก้อยเข้าใจไหมครับคุณดอม

ก้อยก็บอกว่าถามก้อยบอกอย่างที่บอกแหละค่ะ
ทำยังไงให้ปีนี้อย่างทุกปีเนี่ย

เพราะฉะนั้นข่าวเนี่ยไม่ได้บรรทอนครอบครัวเลยใช่ไหม

เพราะก่อนหน้านี้คุณดอมก็มีประเด็นข่าวกับใครนะ

อย่าให้ผมต้องหลุดปากคุณเอ่ย พูดออกมาแล้วเมื่อกี้ได้ยินอยู่
ก็ตามข่าวค่ะพี่คัทยาอิงลิชค่ะ

นักข่าวก็งงว่ายังไงกันแน่นู่นนี่นั่น

ยืนยันเลยว่า ยืนยันเลยว่า ยืนยันเลย

คุณไปคิดอะไรอย่างนั้นแค่เห็นเท่านั้น

เหมือนเวลาพี่ดอมมาแบบพี่ก้อยอะ

แต่เวลามากับพี่แคทคือกล้องอาจจะเยอะ
อาจจะเห็น เอออาจจะไปเห็นเพราะว่าก้อยเขาก็แบบว่าไม่ได้

เออ แต่เวลาไปกับพี่แคทอาจจะแบบ

เออแล้วทำไมไปกับพี่แคทแล้วทำไมต้องไปกับพี่แคท ก็เขาทำอะไรด้วยกัน

เราก็พออายุมากขึ้นมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละไม่เป็นไรเดี๋ยวพบแพทย์ได้เดี๋ยวให้เบอร์ คุณแม่ให้เบอร์หลังไมค์มาเลยค่ะอย่างเงี้ยเออเออเออ ดมดมเออตัวหอมจริง ชื่นใจไหม นางเบญจกัลยาณี